พักก้าวไกลเพื่อไทยยังไม่ได้ข้อยุติไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าคุณเศรษฐาทวีสินแสดงความเห็นส่วนตัว
บอกว่าถ้าตกลงกันแล้วเมื่อไหร่ที่จะเสนอแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทย
เงื่อนไขของมาตราร้อยสิบสองต้องไม่มีนะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปขอเสียงสวเขาไม่ได้
นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนะครับ
ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรค
บอกว่าวันนี้เข้าพักนะครับเพื่อหารือกับคณะกรรมการบริหารพัก
ถึงความชัดเจนนะครับการจะส่งแคนดิเดตคนไหนไปเสนอต่อที่ประชุมรัฐสภา
ส่วนจะเป็นชื่อของนายเศรษฐาทวีสินหรือไม่ยังไม่ทราบยังไม่รู้
ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรรมการบริหารพรรค
ซึ่งส่วนตัวเขาก็พร้อมจะทำตามมติ
ส่วนประเด็นที่สวส่วนใหญ่ยังยืนกรานไม่สนับสนุนพรรคก้าวไกล
และการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จะเป็นอุปสรรคต่อการโหวตนะครับถึง ร้อยสามสิบเก้า

คือการจัดตั้งรัฐบาลนะครับยังจะจัดตั้งกับพรรคก้าวไกลอยู่หรือไม่

คุณเศรษฐาระบุว่าต้องให้ทีมเจรจาของแต่ละพักไปหารือกันก่อน
คือจะต้องยึดโยงกับแปดพักที่มีเจตนารมณ์ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
เชื่อว่าความสัมพันธ์ยังเหนียวแน่น
แต่ส่วนตัวส่วนตัวนะส่วนตัวต้องย้ำตรงนี้
คือคุณเศรษฐายอมรับว่าการโหวตคุณพิธาสองครั้งในสภาเนี่ย
การแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ถือเป็น ปัญหาและอุปสรรคสำคัญ
หากครั้งนี้พรรคเพื่อไทยมีโอกาสตั้งรัฐบาลและมีสิทธิเสนอ
แคนดิเดตนายกเข้าไปโหวตเนี่ยก็ต้องไม่มีเรื่องของการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ไม่เช่นนั้นก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสวครับ เขียนไว้เลยครับท่านประธานครับ ผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี พรรคที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ย เรื่องหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่อยู่ใน ในในในในการแก้ไขหรือการยกเลิกนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับไม่งั้น ไม่งั้นไม่งั้นจะไม่ได้รับการ
แล้วก็อีกหลายๆพรรคก็ตามที คณิตคณิตศาสตร์มันค่อนข้างที่จะพื้นฐานมากๆเลยนะครับ
นับดูก็รู้นะครับว่าเรื่องอะไรเป็นอะไร
ผมคงพูดแทนก้าวไกลไม่ได้นะครับ
แต่ว่าของพรรคเพื่อไทยนี่เราคงต้องมีการพูดคุยกันนะครับ
ชัดเจนถ้าเกิดเราจะเป็นแก่นำเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ต้อง
ที่ต้องที่น่าจะต้องหยุดลงไปนะครับ

ถ้าเกิดมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ก็คงไม่รับการสนับสนุนจากพรรค
หลายๆพรรคนะครับที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ก็ถามกันต่อว่าหากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล

คุณเศรษฐาก็ระบุว่าเป็นความคิดที่ล้ำหน้าไป
ต้องให้เกียรติแปดพรรคร่วมนะครับ
เพราะว่าปัจจุบันแปดพักร่วมก็มีเสียงเยอะอยู่นะ

และเห็นว่าเสียงของสวทั้งสองร้อยห้าสิบคนก็ยังมีความสำคัญ
เชื่อว่าจะได้รับการสนับสนุนที่ดีจากสวนะครับ

ส่วนจะเป็นเกมที่บีบให้เพื่อไทยเนี่ยข้ามขั้วหรือเปล่าคุณเศรษฐาก็บอกว่าถ้าไม่ต้องตอบคำถามนี้ยังไงก็โดนบีบอยู่แล้วทุกอย่างขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคย้ำว่าแปดพรรคยังอยู่ด้วยกันเหลืออีกหลายวันกว่าจะถึงวันโหวต
การเปลี่ยนแปลงข้ามคั่วเอาพักอื่นเข้ามาเสริมหรืออะไรยังไงนั้น
ต้องเป็นหน้าที่ของผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เจรจากันครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ในประเทศไทยก็เป็นการตามหาสูตรนะคะ

ถ้าไปฟังจากคุณสุธินคลังแสงแก่นำของเพื่อไทยเนี่ย
วันนี้ออกมาตอบชัดนะคะบอกว่าการเดินหมาก
หลังจากนี้เนี่ยมันเป็นทางสามแพร่งคือไม่มีทางตันยังไงก็มีทางออก
แต่มันเป็นทางสามแพร่งยังไงก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้
บอกว่าเนี่ยหลังจากนี้นะคะ การเดินเกมภายใต้การขับเคลื่อนแปดพรรคร่วมเหมือนเดิมก็ยังเหมือนเดิม
ก็ต้องคุยกันนะคะจะไปยังไงต่อต้องคุยกันซึ่งยืนยันว่าเรื่องนี้ยังไม่ถึงทางตัน
แค่ตอนนี้มันอยู่ตรงทางสามแพร่งเท่านั้นเองจะไปแพร่งไหนแยกไหนนะคะ
แยกแรกก็คือกอดกัน แปดพรรคร่วมไม่ทิ้งกันแล้วยอมเป็นฝ่ายค้าน กอดคอเป็นฝ่ายค้าน แปดพรรค
แยกที่สองก็คือถ้าจะสานฝันประชาชนต้องเป็นรัฐบาลให้ได้ก็ต้องดันเพื่อไทยขึ้นมาสู้
ถ้าจะเดินทางสายนี้ต้องยอมกลืนเลือดแยกทางกับก้าวไกล อันนี้คือแยกที่สอง
ส่วนแยกที่สามกอดคอกันแปดพรรคเหมือนเดิมแต่ขอคุยกับฝั่งสวและก้าวไกลในการลดท่าทีที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองลงหน่อย
สวเสนอยังไงแล้วก็ไปคุยกับก้าวไกลถ้ายอมตรงนี้ก็พอจะไปต่อกันได้ทั้งหมด
ทีมข่าวเนี่ยคุยกับคุณสุทินนะคะก็บอกว่าพรรคเนี่ยกำลังคุยเรื่องนี้อยู่ก็ยังตอบอะไรมากไม่ได้
การจะคุยข่าวเรื่องนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทีมเจรจาแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ
ตัวเองก็ค่อนข้างหนักใจเพราะว่าทางสามแพร่งตอนนี้น่าจะเหลือแค่สองแล้วแหละ
ก็คือแยกแรกกอดกันแปดพักร่วมไม่ทิ้งกันยอมเป็นฝ่ายค้าน
กับแยกที่สามคือกอดคอกันแปดพรรคเหมือนเดิมแต่คุยกับฝั่งสวและก้าวไกลเพื่อลดท่าทีมาตราหนึ่งร้อย
คุณสุธินบอกว่าแม้ว่าตอนนี้คุณพิธาจะถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้ว
แต่ว่าทางพักก้าวไกลก็ดูท่าว่าจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต่อ
สุดท้ายคือลุยเดินหน้าต่อแต่จะไปทิศทางไหนก็ต้องคุยกันให้จบในแปดพรรคร่วมค่ะ
คุณสุธินปิดท้ายบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเชื่อว่าตั้งรัฐบาลได้
แต่ขอไว้นิดนึงตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดขออย่าขัดกันเอง
จะได้ทำงานง่ายขึ้นค่ะ